รื่องของความเชื่อกันต่อคุณผู้ชม
เพราะว่าตอนนี้ฮิตฮอตมาก
ชาวบ้านเขาแห่กันไปบูชา
หัวนโมที่วัดเขาพระทอง

ก่อนหน้านี้มีข่าวว่าคุณป้าวัยหกสิบเอ็ดปี

ตอนที่เขาขับรถเก๋งไปชนกับรถไฟ

รอดปลอดภัยออกมาค่ะคุณ
ไปดูกันหน่อยด้วยกันเรื่องนี้อืม
บรรยากาศภายในวัดเขาพระทอง

คึกคักมากเป็นพิเศษเลยช่วงนี้
เพราะว่ามีชาวบ้านพากันไปแห่
เช่าบูชาหัวนโม

ซึ่งความนิยมของหัวนโมเนี่ยนะ
เริ่มเป็นกระแสขึ้นมาอีกครั้ง
ใช้คำนี้นี่นี่คือแหวนหัวนโมนะ

ร่อนพิบูรณ์นครศรีธรรมราชเนี่ย

หลังจากที่ขับรถเก่งเลาะไม้กั้น

พุ่งชนกับขบวนรถไฟขนส่งสินค้า

รถเก๋งของคุณป้านี่พังยับ

มีรอยแผลฟกช้ำที่แขน

ก็เจ็บอยู่นะแต่ก็นี่คือมีแค่แผลนี้แผลเดียว

ยอกส่วนอื่นใดแล้วไม่มีเลือดตกยังออกเลย

ตั้งใจจะมาขอพร
หลวงพ่อองค์ใหญ่อายุกว่าแปดร้อยปีนะคะ

รวมถึงมาแล้วก็จะเช่าบูชาหัวนโม
แล้วก็แหวนนโมรุ่นสร้างโบสถ์นี้ไปด้วย

เป็นเครื่องรางของขลังที่ชาวเมืองคอน

สมัยก่อนนี้ดังมากคุณอ่า
คือถ้าพูดถึงเมืองคอนเนี่ย
ทุกคนจะนึกถึงหัวนโมกับจตุคาม

มีความเป็นมายาวนานกว่าเจ็ดร้อยปีนะ

เรื่องของแคล้วคลาดปลอดภัย

สมัยก่อนเขาใช้ป้องกันโรคหา

โควิดสิบเก้าได้ด้วย
ตามความเชื่อเท่านั้น

ส่วนแหวนนโมเนี่ยนะคะกับหัวนโมเนี่ย

ตามพิธีโบราณก็จะมีให้เช่าบูชาโดยตรง
ที่วัดเขาพระทองหรือว่าจะติดต่อผ่านเพจเฟซ

ยังไงเราเอาเบอร์โทรศัพท์ไปให้ละ
เอาเป็นว่าถ้าคุณสนใจเดินทางไป

หรือว่าอยากจะไปบูชาไปกลับ

ก็ได้เหมือนกันเพราะส่วนตัวดิฉันมี

เอาจริงนะบ้านคุณรวมไว้หมดแล้วแหละ
ฉันเหมือนเป็นร้านพระเครื่องเหมือนกันเนาะ จริง เอาจริงเอานี่เรื่องจริงเปิดตั้งแต่เอา

โอ้โหสิบสองราศีนักศัตริย์เพียบ
จะบอกให้ เออบ้านเหมือนเป็นพิพิธภัณฑ์เดี๋ยววันหลังจะเปิดเก็บค่าชมนะ

เริ่มใส่ศรัทธาอะไรทำไมสบายใจ